ไปดูเหตุการณ์เรือข้ามฟากแม่น้ำมูลล่มที่อุบลราชธานี
คุณผู้ชมครับระหว่างที่เขาไปดูการแสดงดนตรี
แต่มันก็กลายเป็นเหตุการณ์เศร้าเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกัน
ในนั้นก็เป็นผู้สูญหายรายล่าสุดอายุเพียงสิบเอ็ดขวบเท่านั้น
เป็นแพร่ข้ามฝากแม่น้ำมูลล่มที่บริเวณบ้านคำนกหอ
ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอศรีมรินทรที่จังหวัดอุบลราชธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาครับ
หลังจากที่ชาวบ้านนั้นก็ต้องข้ามฝั่งด้วยแพร่นี้
ไปดูหมอลำที่อยู่อีกฝากหนึ่งของแม่น้ำมูล
เขาก็จะสัญจรด้วยแพร่นี้กันทำให้ระหว่างที่ข้ามฝากกลับไป
ประสบเหตุแพร่ล่มแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้สูญหาย
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้เจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่องเม็กได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านี่ฮะคุณผู้ชม
เป็นข่าวเศร้านะไปเจอร่างของน้องผู้ชายซึ่งเป็นผู้สูญหายรายล่าสุด
เด็กชายอานนท์หรือว่าน้องเต็งหนึ่งอายุเพียงสิบเอ็ดปี
ศูนย์หายรายสุดท้ายแต่น้องลอยขึ้นมาแบบนี้เมื่อเช้าครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้น
ชาวบ้านช่วยนำร่างของน้องขึ้นมากลับเข้าฝั่งเพื่อรอเจ้าหน้าที่
พิสูจน์ทราบต่อไปแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
เพื่อที่จะเอาไปชนะสูตรแล้วก็ให้กับทางด้านของญาติญาตินะนำไปประกอบพิธี
รวมกันกับญาติคนอื่นที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังจากที่พบร่างของน้องเต็งหนึ่งแล้ว
ชาวบ้านมีการนำเครื่องเส้นเครื่องขอขมาลาโทษต่างนะฮะทั้งเรื่องของ
ไก่ต้มเหล้าขาวน้ำเปล่าอาหารสี่ชุดไปแก้บนตามคำบอกกล่าวเพราะว่ามีการไปแก้บน
ไปขอเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ว่าขอให้เจอผู้สูญหาย
ก็ต้องนำไปแก้บนเส้นไหว้กันไปผู้ใหญ่บ้านคำนกหอนะครับ
นายแซมศรีเผือกบอกว่าขอบคุณทุกฝ่ายกู้พงกู้ภัยต่างที่เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้สูญหายจนเจอครบแล้ว
หลังจากนี้จะปิดท่าน้ำไว้เป็นการชั่วคราวแล้วก็จะดำเนินการต่างให้ถูกต้องให้ปลอดภัยต่อไป
พร้อมทั้งจะหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะชาวบ้านก็ต้องใช้แพร่นี้ข้ามฝากของแม่น้ำมูลที่นี่
สรุปแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แพร่ข้ามฝากล่มทั้งหมดห้าศพด้วยกัน
คุณผู้ชมครับก็คือนางสาวจิมรวรรณยิ้มช้างอายุสามสิบเอ็ดปี
เด็กชายอนันสิตพิมพ์จันทร์อายุแปดปี
นายชัดชัยชะภูทรอายุสามสิบเอ็ดปี
นายหนึ่งศักดาพันเสาอายุสี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็ล่าสุดคือเด็กชายอานนท์พันธ์สาวอายุสิบเอ็ดปี
รวมทั้งหมดห้าศพด้วยกันก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ